จริงแล้วก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะสำหรับ
สาวๆที่ตั้งท้องอ่อนๆนะ ใช่ครับ
มีว่าที่เจ้าสาวคนหนึ่งเธอตั้งคันได้สามเดือนด้วย

จะไปเบิกเงินสดมา สามแสน สองหมื่น บาทอ่าฮะ
มาแล้วแหละกำลังจะไปรับรูปพรีเวดดิ้ง
ปรากฏว่าเป็นลมค่ะ
เป็นลมนะคะคนที่ตั้งคันเนี่ย
แน่นอนว่าร่างกายจะอ่อนแอกว่าปกติ

ไปคนเดียวด้วยตื่นมาอีกทีค่ะ
มีคนมาลายล้อมล้อมหน้าล้อมหลังคือมาช่วยเธอนั่นแหละ
แต่เธอสังเกตว่าเอ๊ะเงินที่เบิกมา สามแสนสองหมื่น บาทเนี่ย

เราพยายามที่จะไปหากล้องวงจรปิด

แต่ไม่รู้ว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะ

หลังจากคันนี้คันขาวอะนะ ของเขาหล่นก่อนของเขาหล่นก่อนเห็นปะของเขาหล่น แล้วรถ

เออ ตอนนี้ก็เลยเรือออกมาน่ะ รถสามล้อ่ ก็บังพอดีนะ ใช

ตอนเนี้ยเราจะไม่เห็นหรอกว่ามันยังไงเพราะเรากล้องมันไม่ถึงอะ
ยืนดูนิดจังหวะเขาล้วงมีซองปะต้องถามคนที่ก่อน โอ้ย
เยอะหลายคนถามโหตอบไม่ได้หรอว่า

ใครเนาะ จับมือใคร
ชี้พิกัด

เผื่อใครใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น

จุดเกิดเหตุก็คือถนนอิสรภาพซอย สี่สิบสาม
เขตบางกอกน้อยกรุงเทพนี่เองนะคะแถวพลันนกอะ

พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะขณะที่ว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
เขาเกิดอาการวูบ เป็นลมหมดสติ ครับ
ค่ะหมดสติกลางถนนก็เลยทำให้ซองที่
ใส่เงินจำนวน สามแสนสองหมื่น บาทเนี่ยหายไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปพูดคุยกับว่าที่เจ้าสาวคนนี้
เธอเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
สักประมาณช่วงเย็นของ สิบแปด พฤศจิกายน
เธอกำลังตั้งคันอ่อนได้สักประมาณสามเดือน
วันเกิดเหตุไปเบิกเงินสดจากธนาคาร
จากนั้นเดินทางไปรับรูปพรีเวดดิ้ง
แล้วนัดเจอกับน้องสาวเพื่อจะไปซื้อทอง

เงินต้องเอามาใช้เพื่อเตรียมงานแต่ง
ใช่ค่ะแต่ระหว่างที่จะข้ามถนนเนี่ยนะ
เกิดหน้ามืดวูบหมดสติ
ก็เลยทำให้รูปพรีเวดดิ้งที่ถือมาด้วยเนี่ย

ใช่มันก็เหมือนคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตก
ตอนแรกคนตะโกนบอกว่ารถชนรถชน

ก็คือรูปพรีเวดดิ้งของเธอที่เธอหอบมา
หลังจากนั้นเธอก็ชัดดาวน์ไปเลย

จำได้แค่ลางๆตอนที่มีคนมามุงดู

คือมีคนมาประคองแล้วก็ส่งยาดมให้
กระทั่งรู้สึกตัวแบบสติ
สัมปัสสัญญะสมบูรณ์จริงเนี่ยคือที่โรงพยาบาล
เธอบอกว่านอกจากรูปถ่ายจะเสียหายแล้วนะ
มาสำรวจตรวจสอบปรากฏว่าซองเนี่ย
ซองใส่เงินสีน้ำตาลที่เบิกมา
กว่าสามแสนบาทมันหายไปได้มันหายไปด้วย
ไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนหยิบซองนี้ไป

ถ้าเกิดว่าเก็บได้จริง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องบอกเธอไหม
ว่าที่เจ้าสาวขอร้องร้องขอนะคะ
คนที่เก็บซองเธอไปเนี่ยช่วยเอามาคืนหน่อย
เพราะเงินก้อนนี้นอกจากจะเก็บหอม
รอมริบกับว่าที่เจ้าบ่าวมานานแสนนานแล้วกว่าจะได้เนี่ยนะคะ
เงินส่วนนี้จะเอาไปใช้ในงานแต่ง

อีกส่วนหนึ่งเตรียมไว้ใช้จ่ายตอนคลอด
แล้วก็ไว้เลี้ยงลูกตอนที่ลูกเนี่ยคลอดออกมานะคะ

เธอไปแจ้งความที่โรงพักบางกอกน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจอยู่ระหว่างลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
หรือเธอร้องขอ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ครับ
มีคลิปเหตุการณ์ถ่ายรูปไว้ ได้ช่วยหน่อยได้ไหม ครับ
เอาคลิปมาบอกเธอเอาส่งมาให้เธอหน่อย
หมายเลขโทรศัพท์เธอติดต่อไว้ฝากไว้ด้วยนะคะ

หรือใครต้องการที่จะให้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติม

ก็ต้องสงสารคนท้องแล้วก็จะเป็นว่าที่เจ้าสาวด้วย นะคะ
งานตบงานแต่งก็ต้องจัดไป
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานแต่งอีกนะครับ ค่ะ